ถามก่อนถามพี่เบิร์ตแล้วกัน ไอ้ที่เขาเคยใช้กันอะไอ้พวกสมัยก่อนที่แบบเออ ว่า

อ่าวิทยุสื่อสาร เออแล้วเวลาเขาพูดเขาสื่อสารกันยังไง พี่เบิร์ตเรียกดอมวสองเปลี่ยน

เอาวหนึ่งเรียกวสอง
แต่งานนี้ใช้แบบนี้เหมือนกัน
แต่โจรมือหนึ่งเรียกโจรมือสองจ้า

ยิงยิงยิงฟอร์จูเนอร์กำลังออก เอาออกมาออกมา

คนนึงเข้ามาข้างใน

ส่วนอีกคนนึงดูต้นทางอยู่ข้างหน้า

ในครัวเหรอ เออหักกล้องเขาลงแบบนี้
แต่หารู้ไม่หรอกบ้านนี้กล้องเพียบจ้ะ

แล้วกล้องมันก็เดี๋ยวนี้
มันจะบันทึกได้ทั้งภาพทั้งเสียงชัดเจน

เฮ้ยมันมีเสียงเหมือนมันคุยวอกับคนอีกคนนึงด้วย

ใส่เสื้อคอกลมสีดำกางเกงยีนใส่หมวก

เข้ามาก็ทำตามกล้องวงจรปิดอย่างที่บอก

เขาเรียกโจรมือหนึ่งเรียกโจรมือสอง
พูดคุยกันบอกต้นทางว่าเฮ้ยออกมาเร็วออกมาเร็ว
พี่เจ้าของบ้านนางจิตติยาค่ะสุขใสอายุหกสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าบ้านเขาว่าอยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำเต้านั้น
ที่อำเภอบางบานที่พระนครศรีอยุธยา
พี่แกเล่าแบบนี้เลยเออเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตอนสิบโมงของวันที่สิบหกที่ผ่านมานั่นแหละ

ทำไมประตูหลังบ้านประตูกระจกห้องครัวมันถูกงัดแบบนั้น
ก็เลยไปเปิดกล้องดูค่ะก็เลยเห็นว่าโจรมันแอบเข้ามา
กล้องเต็มบ้านเลยพี่ กล้องเยอะจริงๆนะคะ
แล้วเขาบอกว่าจริงตอนนั้นลูกสาวนอนอยู่ในบ้านด้วยนะ
แล้วเหมือนคนร้ายอะมันเหมือนมันไปเห็นว่ามีคนนอนอยู่

แต่มันคงเห็นแหละว่ามีคนนอนอยู่มันก็เลยหนีออกไป
แล้วปรากฏคุยวิทยุสื่อสารเหมือนเพื่อนบอกออกมาเร็วออกมาเร็ว
และตอนนั้นยังไม่ทันได้ขโมยทรัพย์สินอะไรไปแต่ออกไปก่อนค่ะ
แล้วพี่เขาบอกแบบนี้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่บ้านเขาโดนโจรขึ้นบ้านแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยมีคนร้ายลักษณะเดียวกันเลย
ใส่ถุงมือแบบเดียวกันมาก่อเหตุงัดมาขโมยของ

เป็นพระเลี่ยมทองหลายองค์ทองรูปภัณฑ์แหวนเพชรอีก
ตอนนั้นโดนเป็นแสน
แล้วที่สำคัญตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้

แล้วมาเกิดเหตุนี้ซ้ำอีกเขากลัวมากนะคะ
คืออยากให้ตำรวจสพพระขาวจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

แล้วไม่กล้าอยู่บ้านตัวเองแล้วต้องไปอยู่บ้านญาติแทนค่ะ